มีคดีที่ต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้นะครับ
นักเรียนชายมัธยมปีสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
ได้เข้าร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรม
ขอให้ช่วยเหลือหลังจากถูกหนุ่มใหญ่ล่วงละเมิดทางเพศมานานถึงสี่ปี
ขณะที่หน่วยงานต่อต้านการค้ามนุษย์และเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศในไทย
เรียกร้องให้สังคมช่วยกันติดตามและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเยาวชน
ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกได้เรียกตัวชายที่ถูกกล่าวหาว่า
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีมาสอบปากคำ
หลังนายสอนศักดิ์มุทาวันทนายความอิสระ
ได้พานักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก
เข้าร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้ช่วยเหลือนักเรียนชายคนดังกล่าว
โดยอ้างว่าถูกชายวัย ห้าสิบ ปีข่มขืนกระทำชำราวทางทวารหนัก ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
ซึ่งในขณะนั้นผู้เสียหายยังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
โดยชักชวนให้ไปอยู่ที่บ้านและจะเลี้ยงดูส่งให้เรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง
แต่เมื่อมาอาศัยอยู่ด้วยชายคนดังกล่าวมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศบังคับให้เขาถอดเสื้อผ้านอนและยังถูกล่วงละเมิดทางเพศซึ่งก่อนจะล่วงละเมิดได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนด้วย
ผู้เสียหายเล่าว่าเขาได้อาศัยอยู่กับยายเนื่องจากพ่อเสียชีวิตส่วนแม่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดและชอบไปเล่นเกมที่ร้านก่อนที่จะถูกลวงไปข่มขืนนานถึงสี่ปีล่าสุดทนพฤติกรรมนี้ไม่ไหวเพราะชายวัยห้าสิบปีจะขอร่วมหลับนอนในห้องพระจึงปฏิเสธและถูกไล่ออกจากบ้านมาหางานทำร้านขายข้าวมันไก่
แล้วมานอนแก้ผ้าสามคนในห้องเดียวกัน มี เขาให้นอนแก้ผ้าเฉยอยู่ครับ มีเราด้วยไหม แล้วเขาให้ทำอะไร อืม มีจับมีรูปมีคำอะไรไหม ก็มีครับ โดนล่วงละเมิดทุกเดือน ใช่ครับ เคยขอร้องเขาไหมว่าพี่ผมไม่ชอบอะไร
เขาบอกว่าถ้าขอแล้วแบบอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ให้เขาทำอย่างเงี้ยเขา
ก็จะแบบยึดโทรศัพท์ไม่ให้เล่นไม่ให้ทำอะไร
แล้วก็บอกว่า ถ้าไม่
ออกไปแล้วก็จะโดนโดนติดคุกบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แล้วก็จะทำ

โดยอ้างอิงบทสัมภาษณ์ของหน่วยงานไทย
ที่ตรวจสอบพบอดีตผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
เดินทางเข้าประเทศไทยในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา มีตัวเลขมากถึง ร้อยแปดสิบห้า คน
จากการเปิดเผยของนายสุภากรโนจา ผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์
และเด็กที่ถูกล่วงละเมิดยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ข้อมูลดังกล่าวเป็นเรื่องจริง เพราะบุคคลเหล่านี้ต้องการหนีบทลงโทษที่รุนแรงจากประเทศต้นทาง
ขณะที่อีกจำนวนหนึ่งไม่เคยมีข้อมูลด้านการละเมิดทางเพศเด็กมาก่อน
แต่เข้ามาก่อเหตุในประเทศไทย ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวคือ
คนกลุ่มนี้กำลังย้ายฐานการก่อเหตุจากจังหวัดใหญ่ๆ ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ พัทยาและภูเก็ต ไปที่จังหวัดอุดรธานีมากขึ้นเรื่อยๆ
เนื่องจากจังหวัดนี้ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กคอยติดตาม ทำให้ง่ายในการหาเหยื่อ
ที่สำคัญยังสามารถไปหาเหยื่อที่เป็นเด็กจากประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วย
นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลด้วยว่าในระยะหลังเริ่มแตกกลุ่มใหม่
คือชาวต่างชาติที่มาขอแต่งงานกับหญิงไทยที่มีลูกแล้ว
แต่เป้าหมายคือต้องการละเมิดเด็ก ซึ่งมีสถิติมากขึ้นเรื่อยๆ
นอกจากพวกกลุ่มนักท่องเที่ยวและกลุ่มที่แฝงตัวมาเป็นครูสอนว่ายน้ำ
สอนดนตรี สอนภาษา รวมถึงนักกฎหมาย
ขณะเดียวกันในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา แม้แต่คนไทยและคนเอเชียเอง
ซึ่งมีทั้งจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ก็มีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเด็กมากขึ้นเรื่อยๆ
แม้ทางศูนย์จะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในมือ แต่ก็สามารถประสานงานกับตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มนี้ได้เพียงแค่กว่า สิบ รายเท่านั้น
จึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วน แจ้งและสกัดกั้นคนกลุ่มนี้อีกทางหนึ่งด้วย
เพราะหากก่อเหตุกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จะถือว่ามีความผิดทันที